แล้วไม่หอมทำไม อ๋อ เขาเลิกแฟนไง
ตุ้มว่าตุ้มเสียน้ำตากับความรักครั้งนี้ของเขาไปเยอะมากแล้วอะ
มันไม่รู้จะแบบพูดอะไรแล้วก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็คือเลิกกันครับ
เสียดายมากครับเพราะว่าคนนี้ตูมแบบ
ตูมใช้ใช้คำว่าตูมอะไปงมเข็มในมหาสมุทรมาให้
คือคนนี้ตุ้มแบบฝากฝังฝากผีฝากไข้ว่ายังไงมันไปรอดแน่นอน
แต่ว่า เชียร์มาตลอดตั้งแต่แรก
โอ้ยตุมทำให้เขากว่าจะทำให้เขาเดทกันได้
ตูมแบบใช้พลังงานไปเยอะมากอะไรอย่าง
คือมันมาเริ่มจากเราอยากได้เขาเองก่อนเนาะ มันเริ่มจากเรา เออ
เพราะว่าเขาโปรไฟล์ดีหล่อเป็นนักธุรกิจ
แล้วก็แบบคือดูดีไปหมดทุกอย่าง ที่ไหนไปเจอ
มะตูมไปเจอที่ร้านไอนุบาทองหล่อครับผม
ก็เจอครั้งแรกก็คือเขาเป็นเพื่อนของพี่พอเจ้าของร้าน
แล้วเขาก็แนะนำมาตู้บอกผู้ชายคนนี้ดีมากน่ากินไม่พอมีมารยาทแล้วแบบ
มันดีไปหมดอะแต่เขาไม่ได้ชูดเราอะไรอย่างเงี้ยตุ้มกับพี่หอมก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้นนะต่างปะ
แต่พอเราแนะนำให้พี่หอมเขากลับชอบพี่หอม

ก็เลยแบบเสียดายครับ อย่างตอนที่เขาจะจะตอนเลิกกันเราได้มีการแบบช่วยเคลียร์ช่วยอะไรยังไงไหม เป็นกาวใจอะไรอย่างเงี้ย

ตูมตูมไม่วันที่เขาตัดสินใจที่จะแบบว่าแบบถอยกันถอยลดสถานะ กัน อ่า
ตูมก็ได้มีโอกาสแค่แบบไปกินข้าวเลี้ยงส่งเขา
แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่คนเดียวจนพี่หอมบอกว่า
มึงของกู มึงร้องทำไมเป็นคนอินกับความรักของเพื่อน เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนรักเพื่อนเราอยากให้เพื่อนเราได้เจอคนดีๆอะ
เหมือนเราสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วเรามึงผู้ชายคนนี้ดีมึงเอาสิ

เขาเป็นผู้ใหญ่อะครับแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย
ก็คือเขาก็จะแบบคุยกันรู้เรื่องคุยกันแบบผู้ใหญ่
คือไม่ได้จบกันแบบไม่สวย นี่น่าจะเป็น คนแรกเลยมั้งที่จบกันแบบด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆอย่างก่อนหน้านี้พี่ตุ่มรู้มาตลอดไหมครับว่ามันมันเกิดปัญหาอะไรขึ้น
ที่มันแบบที่มันไม่น่าจะไปด้วยกันได้เลย
คือจริงๆอะตูมแค่ได้ยินมาคือตูมรู้แค่ว่าไลฟ์สไตล์ของพี่หอมอะ
เนื่องด้วยจากว่าพอนางแบบมีน้องเข้ามาอันนี้ตูมไม่ได้ว่าเกี่ยวกับน้อง
แต่ตูมหมายความว่าด้วยจากว่าถิ่นฐานทุกอย่างพี่หอมเขาสร้างรกรากไว้ที่นี่แล้ว
แต่ว่าเหมือนตัวฝั่งผู้ชายเขาก็อยากที่จะแบบเอาพี่หอมไปตรงฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับ

ปัญหามีแค่เรื่องนี้เลย รายละเอียด
Detail ตุมตุมไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาคุยกันสองคนนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นเรามีหน้าที่จัดแจงเป็นสะพานบุญเนาะ
เขาเป็นนี้กันสุดท้ายแล้วเขาจะไปต่อไม่ต่อ

เขาจะไปต่อไม่ต่ออันนี้มันเป็นเรื่องของแบบพรหมลิขิตของเขาเลยครับ

เป็นกาวไม่ได้สิพยายามจริงๆพยายามจะแบบทำให้เขา
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคนเรามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่

ตูมก็ไม่กล้าถามพี่หอมเรื่องนี้เพราะเวลาคุยเรื่องนี้ที่ไรตูมจะร้องไห้

ก็เหมือนตามที่พี่หอมได้พูดในรายการไปเลยทุกอย่าง
ตามมุมมองของเราเราคิดว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมา

ตอบไม่ได้เลยแต่รู้แค่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดี

ถ้าเกิดแบบมีใครสักคนหนึ่งอยู่ดูแลเขา perfect ไปหมดทุกอย่าง
งานก็ดีลูกก็น่ารักครอบครัวก็อบอุ่นเพื่อนก็น่ารักเลย
ถ้ามันมีผู้ชายดีสักคนนึงมันก็น่าจะเป็นผู้หญิงที่ perfect อะไรเงี้ย

มันคุยกันถึงว่าเขาอยากเอาพี่หอมไปอยู่นู่นด้วย
คิดว่าอาจจะมีการแต่งงานแล้วใช่ไหม?
คือ แหม ผู้หญิงทุกคน จุดนั้นอะ

เขามองว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแยกชีวิตความฝันกับความจริง

ก็หาใหม่ หาให้ใหม่ หาให้ใหม่ หา

แล้วสนใจผู้หญิงที่ชื่อศกุนตลาติดต่อ ตูมมาได้เหมือนเดิม เป็น อืมเออ

ไม่จริงครับ เห็นเห็นข่าวแสดงว่าพี่ตูม พอทราบข่าวเราเห็นข่าวแล้ว

ครับจากเพจเจ๊มอยครับ เออ
ได้แชร์อยู่ ครับ ก็ตลกดีก็คอมเมนต์เออ เออเออ

ได้แชร์เลยก็อ่านคอมเมนต์อยู่ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปทางมะตูมหมดเลย
อ่านเองนะ แล้วพอเราอ่านเออมีส่วนคล้ายเรามั้ย

มันไม่ได้ขนาดนั้นคนเรามันแย่งกันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบ ทำให้อีกฝ่ายเขาคิดไป ครับ
หรือว่าเราไป ไม่รู้นะร้านส้มตำตุ๊กก็ไปมาหลายที่ ตุ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่

เขาน่าจะออกมาด่าหรือแฉเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่า

ไม่ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดเราคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้มีเจ้าของแล้วเรา
ไม่ไม่เลยไม่ไม่กล้าไม่กล้าครับ แต่เราไม่ไปงานวันเกิดใครจนแบบไปเขาไปโยงเอง ช่วง อะไรนะ

มาลุย แล้วแล้วในงานวันเกิด

ในงานวันเกิดมันก็คือมีการเป่าเค้กปกติ

เราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงงานวันเกิดไหนเนาะอืม
พี่ตูมท้าเลยไหมว่าถ้าเขามีหลักฐานอะไรเงี้ยให้เอามา

คือเราไม่ได้มีการที่จะไปแย่งแฟนใครอยู่แล้ว

หรออันนี้ก็อ้าวจะให้ตอบตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราคุยมันมีแฟน
เพราะเราก็คุยเยอะ อะไม่งั้น ไม่งั้นโทรไปถามเขาเลยว่าเขามีแฟนยัง โทรไปถามใครคุณ
จะเอาอะไร หนูไม่รู้หนูไม่รู้แต่ว่าจริง ๆ แล้วส่วนตัวตูมตูมคิดว่า
ถ้าเกิดเรามีเจตนาไปแย่งใครจริงๆอะให้บอกเรานะ หรือว่าถ้าเกิดคนที่เราคุยอยู่เขาแบบว่ามีคนมาให้แจ้งเราอืม

สนิทไปทั่วเลยตูมสนิทตูมผัวทิพย์ไง
แต่ตูมเข้าใจแหละมันเป็นข่าวบันเทิงนะครับก็เสพให้มันบันเทิงตูมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
จริงเวลาจะคุยกับใครต้องแอบเช็คเขาไหมคะว่าแบบเขามีเจ้าของไหมหรืออะไร
เราไม่เช็คว่าเขามีเจ้าของไหมเราเช็คของเขาก่อน
ว่าเขาโอเคไปกับเรารอดไหมแต่ส่วนเรื่องมีเจ้าของไม่มีเจ้าของ
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนจะเช็คให้เราเอง อ่า ก็อย่างอันนี้ไง อยากเออเนี่ยเขากำลังเช็คให้อยู่ เขา confirm แล้วหรอว่าเขามีหนูไม่รู้ พี่หมายถึงใครก่อน
เออหนูไม่รู้เลย ลอย มาเอาซีไปกันไม่ถูกแล้วเป็นไงล่ะไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ใช่ไหม พูดลอย ๆเลิกลักแล้ว เออ

ไม่คือตอนเนี้ยหุ่นไม่อยากตอบแบบดาราเลยอะ
มันตลกตัวเองมากเลยตัวเองเหมือนเป็นนางเอกสวย

มันมีเวลาว่างจริงๆอะทุกวันนี้ก็คือสามทุ่มถึงเที่ยงคืน
การที่เราจะไปพัฒนาความสัมพันธ์กับใครมันต้องใช้เวลามากกว่านั้น
นะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมยังอยู่ในช่วงดูดูคุยคุยๆไปก่อนเลย

แล้วนักแสดงช่องเจ็ดที่ก่อนหน้า อยู่ไหม เออใช่
นักแสดงช่องเจ็ดเป็นพี่น้องกันหมดเลยครับไม่มีไม่มีครับ

ผัวทิพย์ไม่ คนที่ไม่มีจริง ผัวทิพย์
ไม่มีอยู่ จริง พัฒนาไม่ใช่เกี่ยวกับพัฒนาคือตุมตุมเป็นคน friendly แล้วตุมเป็นคนพูดกับใครคือตุมพูดตรงว่าเฮ้ยจีบได้ปะเนี่ยจีบได้จีบนะ ไม่มีจริง
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือเป็นพี่น้องกันทำไมเราต้องไปแบบมีเป็นศัตรูกับเขา

ปัดตกไปเลยครับ แล้วตอนนี้ก็คือยังเป็นสถานะแบบหวงเหวงอยู่ครับ

โอเคขอบคุณครับ สถานะวงเวง